มาดูเรื่องราวดีสำหรับหนอนหนังสือทั้งนักเขียนแล้วก็นักอ่านกันหน่อยนะคะ
เป็นการเชิดชูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักเขียนไทยในการสร้างสรรค์ผลงาน
ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วนะคะ ติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้ค่ะ
จัดงานมอบโลกพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามรมราชกุมารี
เป็นโครงการที่มุ่งหวังให้เป็นเวทีเชิดชูและเป็นกำลังใจให้นักเขียนไทย
ได้พัฒนาฝีมือหรือผลิตผลงานที่มีคุณภาพ
และมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการอ่านการเขียนและการเรียนรู้
เป็นหนทางของการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
โดยภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนาชัย
กรรมการกิติมศักดิ์ของโครงการนี้มาร่วมกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องการอ่านอีกด้วย
ด้านนายสุวิทย์ กิ่งแก้วรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบมจ ซีพีออลเผยว่า
แล้วแต่ผ่านการพิจารณามาเป็นอย่างดีจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ
และถือเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนให้นักเขียนไทยได้ผลิตผลงานคุณภาพออกสู่สายตาผู้อ่านต่อไป
โครงการนี้เราก็ต้องการสร้างนักเขียนนะครับ ที่สร้างผลงานดีๆให้ปรากฏต่อสังคมไทยนะคร
ผลงานที่ออกมาทุกเล่มเนี่ยที่ได้รับรางวัลท่านจะไม่ผิดหวังเลย
เพราะว่าอันนี้มีการกันกองกันมาอย่างดี
ด้านนักเขียนเจ้าของรางวัลชนะเลิศประเภทนิยายภาพการ์ตูนเผยว่า
รางวัลนี้ถือเป็นสิ่งการันตีคุณภาพของผลงาน
ซึ่งจะนำไปใช้ต่อยอดในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า
และเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านในอนาคต
รู้สึกขอบคุณมากฮะรู้สึกว่า เพราะมันเป็นเรื่องจำเป็นที่ที่ใครต้องลุกขึ้นมาทำ
ว่าเพื่อไม่ให้หนังสือมันหายไปเพื่อไม่ให้ความรู้ดีถูกถ่ายทอดต่อไปเรื่อย
ดำเนินการต่อเนื่องมากว่า สิบห้า ปี ตามอุดมการณ์ของบริษัทคือ
ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน